ก็คือมีพิธีพระราชทานเพลิงศพน้องเบ้นนะครับ
นักเรียนโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับ
ที่ถูกถังดับเพลิงระเบิดใส่ครับ
เมื่อวานนี้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
มีพิธีพระราชทานเพลิงศพนายขุมทองเปรมมณี
หรือว่าน้องเบนส์หรือว่าน้องดัง
อายุสิบแปดปีนักเรียนชั้นมหกนะครับ

โดยมีนายชัดชาติสิทธิพันธ์
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เป็นเป็นประธานในพิธีที่เมนวัด
สุนทรธรรมทานหรือว่าวัดแคหนังเลิ้ง
มีครอบครัวเพื่อนนักเรียนอาจารย์
และเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร
มาร่วมส่งดวงวิญญาณของน้องเป็นจำนวนมาก
มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงชุดครูฝึกสาธิตในวันเกิดเหตุ
รวมสี่นายร่วมบวชหน้าไฟให้กับน้องเบนส์
ท่ามกลางบรรยากาศเศร้าโศก
บริเวณข้างเมนมีบอร์ดปิดแผ่นกระดาษของเพื่อน
เขียนข้อความไว้อะไรน้องเบนส์ด้วยความอาลัยยิ่ง
ขณะที่นางแพร่เมืองจารุเรืองพงศ์ป้าของน้องเบนส์
จูงมือพ่อพี่ชายของน้องเบนส์ขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์
คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยฮะ
นายมนพริษเปรมมณีพ่อของน้องเบนส์นะครับ
เสียใจ นะครับที่ลูกไม่ได้เห็นพ่อกลับมาเดินได้อีกครั้ง
หลังจากท่านป่วยเป็นอำมพลึกครับนี่ฮะท่านยืนให้สัมภาษณ์อยู่
โดยช่วงที่ป่วยติดเตียงนะครับลูกชายจะไปกระซิบบอกพ่อบอก
พ่อ พ่อหายวันนี้แล้วนะ นะครับ แต่ก็ลูกก็มาจากไป
เราเขาสุดยอดที่สุด ทั้งพี่ทั้งน้องเลย นี่คือความสุขของเรา แต่เสียใจที่ว่าเราลูกยังไม่เห็นเราแข็งแรง
ขณะที่พี่ชายน้องเบนส์นะครับ
ซึ่งนะครับเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดมากที่สุด
แล้วก็พักอยู่คอนโดมิเนียมเดียวกัน
เล่าบอกว่าทุกวันจะเห็นน้องแต่งตัวไปโรงเรียน
เจอกันทุกครั้งก็หลังเลิกเรียน
หลังจากนี้มองไปมุมไหนก็คงไม่เจอน้องอีกแล้ว
วันนี้เอาชุดเสื้อผ้าตัวโปรดของน้องเนี่ย

เพราะอะไรรู้ไหมพี่ดอสตอนแรกเป็นคนกล่าว
กล่าวประวัติน้องหลังจากกล่าวเสร็จคือพี่ดอสเป็นลมเลยนะ
ทีนี้ญาติเยิดก็ต้องช่วยกันพัด

น้องเนี่ยเหมือนกับเป็นพี่น้องอยู่ด้วยกันมาตลอด

พี่บอกว่าน้องเขาเป็นเด็กดีเป็นเด็กอนาคตไกลเลย
มีความหวังจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ชอบวิทย์คณิตมาก
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับน้องชายนะคะ
ขณะที่ป้าแพรเมืองนะครับท่านก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่า
ท่านไม่ติดใจนะการเสียชีวิตของหลาน
ในฐานะที่ดูแลหลานมาตั้งแต่เกิด
ไม่ขอเอาผิดใครยกโทษให้ทุกคน
เข้าใจว่าหลานทำบุญมาเท่านี้แค่นี้
ตอนนี้เห็นใจครูฝึกที่เสียใจมากแล้วขอมาบวชหน้าไฟให้
จากนี้คุณป้าจะตั้งใจนะครับ
แล้วก็จะคุยกับครูฝึกอีกครั้งเพื่อให้กำลังใจกันครับคุณผู้ชมครับ